ในโลกออนไลน์ก็ได้ชื่นชมคุณหมอท่านหนึ่งนะคะที่เขาช่วยเหลือคุณตาวัยเจ็ดสิบกว่าแล้ว
ประสบอุบัติเหตุแล้วก็นอนสลบแน่นิ่งอยู่คาที่ค่ะคุณหมอก็ช่วยปั๊มหัวใจขึ้นมาได้
คุณหมอประจำโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะคะปั๊มหัวใจจนฟื้นขึ้นมา
รอดชีวิตได้อย่างหุดหวิดเลยค่ะไปดูคลิปภาพเหตุการณ์นี้กันนะคะ
เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดนครศรีธรรมราช ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าจีรวัฒน์ปลอดวง
นำมาโพสต์ช่วงบ่ายนี้เองเป็นภาพที่ช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุรถชนเนี่ยค่ะ
นอนสลบอยู่เลยริมถนนคุณหมอน้ำใจงามนะคะ นายแพทย์เอกชัยสิริพานิชแพทย์ประจำโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชค่ะ
คุณหมอเข้าไปช่วยเนี่ยค่ะ จนรู้สึกตัวช่วยจนรู้สึกตัวขึ้นมาแล้วก็ประสานรถฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้า
รับตัวไปส่งโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชด้วยนะคะ พอโพสต์นี้ถูกแชร์ไปในโลกออนไลน์ ครับ
คนไปชื่นชมกันเยอะเลยนะคะ นายจิรวัตรปลอดวงในช่างชำนาญการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดนครศรีธรรมราช
เจ้าของเฟซบุ๊กเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายประเสริฐชัยวารีอายุเจ็ดสิบสามปี
เขาขี่รถจักรยานยนต์มา ตามถนนนครศรีธรรมราชสงขลาพอไปถึงหน้าสถานีเกิดอุบัติเหตุค่ะ ครับ
เฉียวกับรถเก๋งจนได้รับบาดเจ็บนอนสลบแน่นิ่งไม่ได้สติอยู่ริมถนนแบบนี้ค่ะ
คุณหมอเอกชัยมาร่วมรายการของสถานีพอดี คุณหมอมาออกรายการแล้วก็เจอกับจังหวะนี้พอดีค่ะ
ก็เลยช่วยปั๊มหัวใจคุณประเสริฐจนฟื้นขึ้นมาได้แล้วก็ประสานโรงพยาบาล
ล่าสุดอาการพ้นขีดอันตรายแล้วด้วยนะคะเนี่ยค่ะน่าชื่นชมมาก
ก็โชคดีจริงนะครับเจอคุณหมอ ใช่ไปออกรายการพอดีเนี่ยค่ะ
คุณตาวัยเจ็ดสิบสามนะฮะ